เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนกำลังฝ่ารถติดนะคะ

รถติดมีวิธีในการหลีกเลี่ยง
แต่ว่านุ่มคนนี้เขามีวิธีที่แปลก
จนชาวเน็ตแห่แชร์กันเยอะไปดูกันค่ะ

ขออีกทีพี่มิวดูไม่ทัน ต้อง

เขาให้ขี่แต่เขาอยู่เฉยอยู่ในคอก

วิ่ง เร็วนะ วิ่ง เร็วมาก นะจ๊ะ เขา วิ่งเร็วเขาเป็นสัตว์ที่วิ่ง เร็ว

นั่ง สบายสบายปะสำหรับการขี่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เหยียบบนไข่นกกระจอกเทศที่บอกเหยียบไม่แตกอะคุณ
ขึ้นไปยืนแบบนี้แต่ไม่ใช่กระทืบนะ
จะขึ้นไปยืนคือน้ำหนักตัวนกกระจอกเทศน้ำหนักมันเยอะ
แล้วเวลามันฟักไข่กกไข่อย่างนี้มันก็ไปทับไข่

พอไปเหยียบเนี่ยก็ไม่แตก อะไรแบบนี้กินไข่นกกระจอกเทศอะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ขี่แบบนี้

แล้วมีเสียงวู้ ตลกคือเสียงเสียงเขาเนี่ยแหละ

เหมือนมีจริงเห็นแว๊บเหมือนจะแบบมีชง

หัวนกกระจอกเทศ ระดับบิวเองว่าแบบเอ้ย

นะคะ เก๋มากนะคะ

น่าจะจริงนะคะจากการเคลื่อนไหว

ไม่มั่นใจแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะตัดดูดิ นั่นสิ

ก็เป็นภาพจากกล้องวิดีโอหน้ารถ

ในเมืองใหญ่จู่ก็มีชายขี่นกกระจอกเทศ

คันอื่นหน้าตาเฉยก็คลิปนี้

ครั้งแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชม

วิ่งเร็วกว่าคุณเป็นนักวิ่งอะ
ไม่เกี่ยวดิฉันวิ่งวิ่งยาวแต่ไม่ได้วิ่งเร็ว